มีเรื่องการทำบุญในรูปแบบใหม่ โอ้โหอันนี้คนพูดถึงเยอะมาก
เขาเรียกว่ามงคลบนฟากฟ้า ใช่ค่ะทำบุญจากมุมสูง
ท่านสามารถไหว้พระขอพรทำบุญได้ในเวลาสามชั่วโมงนะคุณเขียนมาสอน
เก้าสิบเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกแห่งทั่วไทยเนี่ยเก้าสิบเก้าแห่ง
ในพื้นที่ สามสิบเอ็ด จังหวัดใช้เวลาแค่ สาม ชั่วโมง
เราเคยแต่ทำบุญเก้าวัดเต็มที่วันหนึ่งก็หมดวันแล้วค่ะ นี่เก้าสิบเก้าแห่ง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างนะฮะนี่เป็น แคมเปญพิเศษนะฮะ
ของสายการบินการบินไทยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการส่งเสริม
แล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะครับทุกผู้ชมครับแคมเปญมงคลบนฟากฟ้านะฮะ
เป็นลักษณะของการขึ้นเครื่องบินไปแล้วบินวนไม่ลงจอดนะ
อ่าให้ไปสวดมนต์รับพลังบวกบนฟ้านะครับลักษณะก็คือ
ท่านก็จะขึ้นบินไปกับสายการบินไทยนะฮะแล้วจะมีอาจารย์คาทาชินบัญชรนะฮะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยท่านไปด้วย ค่ะ
ก็จะคอยแนะนำว่าตอนนี้เราบินผ่านที่ไหนจังหวัดไหน
เรากำลังผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนยังไงบ้างแค่นี้เองฮะ
ท่านก็ได้ทำบุญไหว้พระขอพรมงคลบนฟากฟ้าแล้ว นะฮะ ค่ะ
คือนอกจากนี้นะฮะนอกจากการสวดมนต์บนเครื่องแล้วนะครับ
จะได้เที่ยวทางอากาศนะได้ทราบประวัติศาสตร์ของสถานที่สำคัญนะครับ
เที่ยวบินนี้นะครับของการบินไทยนะครับเที่ยวบินที่ ที จี แปดเก้าเก้าเก้า
จะออกจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แล้วจะกลับมาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีใช้เวลาบิน สาม ชั่วโมง
บินวนไม่ลงจอดนี่ฮะค่ะตามนี้เลยสามสิบเอ็ดจังหวัดค่ะ
เห็นไหมนี่โอ้โหตั้งแต่กรุงเทพไปนู่นไปนี่ผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ก็จะมีคนแนะนำว่าตอนนี้เราผ่านตรงนี้เราผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ท่านสวดมนต์ขอพรอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ
ราคานะครับผู้โดยสารชั้นประหยัดนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ชั้นธุรกิจ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เปิดให้จองแล้วนะครับ
ถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะฮะคำถามก็คือว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้เนี่ย
เออได้ไหม ก็โอเคเป็นการส่งเสริมกระตุ้นการท่องเที่ยว ค่ะ
หรือว่าเป็นแคมเปญที่เขาเอามากระตุ้นในการที่จะเรียกลูกค้าอะไรก็ว่ากันไป
หรือในแง่ของการทำบุญจริงไหว้พระสวดมนต์ผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
ผ่านฟากฟ้าอย่างเนี้ยเอออย่างนี้มันมันได้ไม่ได้ยังไง
ค่ะหลายคนก็มองว่าก็เป็นการทำบุญรูปแบบใหม่ครับเป็นรูปแบบที่แตกต่างเออ
แต่ทางการบินไทยเขาก็ยืนยันว่าเขามีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
เพราะว่าต้องไปอยู่รวมกันบนเครื่องบินไงฮะสามชั่วโมงลักษณะแบบนี้นะ
ทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องของการทำบุญเนี่ยมีหลากหลายความคิดเห็น
ทีมข่าวได้ไปสอบถามพระพยอมกรยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะท่านก็บอกว่าคือเรื่องของการทำบุญเนี่ยนะคะคนมีเงินก็ทำไปเพื่อความสบายใจ แต่คนไม่มีเงินถ้าจะต้องไปหาเงินหลักพันหลักหมื่น อาจจะกลายเป็นทุกข์แทนนะคะ ถ้าเรารู้จัก ครับ
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทำบุญอย่าให้กระทบฐานะและโภคะแห่งตน
พระพุทธเจ้าไม่สันเสริญคนทำบุญมากทำบุญถี่ทำบุญเยอะทำบุญสูง
ความดีไม่ต้องทำสูงนักหรอก ขอให้ทำในระดับสายกลางค่ะ
หมายความว่าก็คือเดินทางสายกลางนะคะอย่าให้สูงเกินเปลืองเกินแพงเกิน
เดี๋ยวมันจะเป็นส่วนเกินมากกว่า
ทอด ปาตั้งโกก็อาจจะยังไม่พอ ก็จำเป็นต้องหานู่นหานี่มาเสริม
ก็เป็นเรื่องเทคนิคของการบริหารจัดการขอฝากคำเดียว
พุทธเจ้าบอกมรรคผลนิพพานเป็นของให้ฟรี
นั้นบุญกุศลไม่ใช่ต้องลงทุนสูง ความดีความงามเนี่ย
ความดีเนี่ยไม่ต้องทำสูงนักหรอก แล้วขอให้ทำระดับทางสายกลาง
อย่าให้สูงเกินเปลืองเกินแพงเกินมันจะทำให้เป็นส่วนเกินซะมากกว่า
หลวงพ่อพยอมท่านก็มองเรื่องของกำลังของแต่ละคน
ที่จะทำไหวไม่ไหวยังไงด้วย ค่ะมีมากทำมากได้ค่ะ
มีน้อยก็ทำน้อยตามตามสมควร ตามสมควรค่ะ แต่ก็ไม่ได้ห้ามนะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปกับการบินไทยในการรับมงคลบนฟากฟ้าแบบนี้นะครับ
ขณะเดียวกันครับพระมหาภัยวันวรวันโนนะครับ
ท่านบอกว่าถ้าเป็นในมุมมองทางโลกเนี่ย
ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ในทางพระพุทธศาสนานะครับ
นี่เป็นการกระทำที่ไม่เกิดผลเพราะหลักมงคลทางพระพุทธศาสนาสามสิบแปดประการ
ไม่มีระบุว่าการสวดมนต์เป็นมงคลเพราะความเป็นมงคลเกิดจากการปฏิบัติ
เพื่อพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นดังนั้นการสวดมนต์ด้วยใจที่เป็นกุศล
ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ไหนก็ตาม ก็จะได้อานิสงส์ในการสวดมนต์ ความเป็น มันก็บินกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
คุณไม่ต้องไปจัดโปรแกรมนี้หรอกเวลาคุณขึ้นเครื่องบินเนี่ยไปไหนคุณลองนับดูสิมันก็ผ่านวัดทุกวัดนั่นแหละใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าไม่ผ่านมันก็ผ่านถ้าอย่างนั้นคนขึ้นเครื่องบินก็มีสิริมงคลกันหมดทุกคนแล้วสิไม่ใช่หรอกแต่มาว่าไม่ถูกหลักอะ การเจริญภาวนาหรือว่าการสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องขึ้นเครื่องบินก็ได้ ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินไม่ต้องเข้าวัดก็ได้อยู่บ้านก็สวดได้เป็นเกิด
เกิดความเป็น กุศลได้หมายถึงว่าเกิดความสงบทางใจได้
คืออัตมาถึงขอย้ำว่าประโยชน์ของการสวดมนต์มันมีอย่างเดียว
คือให้มันเกิดความสงบภายในใจและให้ใจมันคิดดีอะ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเหมือนที่พระท่านบอกนะฮะ ใครสนใจก็เปิดจองถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับสายการบินไทยนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ